สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุครับ
ที่จะเสิร์ฟความหลอนให้คุณประสบการณ์ตรงจากคุณผู้ชมทางบ้านครับ
หลากหลายอาชีพเลยนะฮะ เป็นเรื่องราวที่รับประกันความน่ากลัวโดยคุณแจ็ค
ถ้าพร้อมแล้วเราไปคุยกับแขกรับเชิญของเราเลยดีไหม

สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่แจ๊ค สวัสดีครับ
สวัสดีครูเรด้วยนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลย

คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี สองผู้ประกาศที่เราบอกว่าสวยที่สุดในสถานี

เข้าเรื่องกันดีกว่า ประสบการณ์ที่เคยเจอมาครั้งไหนที่คิดว่า หนักที่สุด
หนักที่สุดต้องแบบอารมณ์แบบว่าเฉียดจะได้เจอเยอะที่สุดนะคะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนสมัยยังเพิ่งเรียนจบใหม่

ตอนนั้นเนี่ยพลอยกับเพื่อนคือเทรนด์ออกกำลังกายมันกำลังมา
เราก็จะไปแบบวิ่งออกกำลังกายในมอไปส่องผู้อะไปเออไปดูผู้ชมผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
พอออกกำลังกายเสร็จปุ๊บเราก็ไปกินสลัดหน่อย
เพราะตรงนั้นเนี่ยพอผู้ชายเขาออกกำลังกายเสร็จเขาจะไปหาอะไรกินใช่ไหมคะ
พอยกับเพื่อนสามคนไปกันสามคนก็เลยนัดกันไปเออเดี๋ยวออกกำลังกายเสร็จ

พอกินเสร็จก็ประมาณตอนนั้นเนี่ยประมาณทุ่มสองทุ่มแล้ว
พอกินเสร็จแล้วก็เอิงเอยกันแป๊บนึง เพื่อนเนี่ยขับรถไปกับพลอยใช่ไหมคะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ใช่เด็กมหาวิทยาลัยนั้น
แต่เราไปส่องผู้ชายมหาวิทยาลัยนั้น
คือเด็กแบบนอกพื้นที่อะไรอย่างนี้ ใช่ค่ะ
พอยกับเพื่อนสามคนเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยชื่อรีมเป็นคนขับ
ไฟล์เนี่ยเป็นคนนั่ง พลอยเนี่ยอยู่ข้างหลังนั่งข้างหลัง
ตอนระหว่างทางกลับอะค่ะคือมันมืดในมหาลัยเนี่ยมันมืดมาก
แล้วมันค่อนข้างกว้างคือปกติเนี่ยเวลาเข้าไปแล้วจะออกมาที่หน้ามอเนี่ย
มันก็ประมาณไม่เกินหกเจ็ดนาทีแต่นี่ก็ขับไปสักพักประมาณสิบนาที
แล้วทำไมมันยังหาทางวนออกไม่ได้คือมันมันมืดด้วยแล้วเราไม่ใช่คนในในพื้นที่ด้วย
ตอนนั้นมันมืดมากเราก็มองเห็นแค่ต้นไม้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าแบบเฮ้ยทำไมเบรกแรงขนาดนี้วะดีมเป็นอะไร
ก็หันมาบอกว่ามึงมีคนตัดหน้ารถอะ
ซึ่งเราเห็นไหม

เราก็เลยบอกว่ารีมไหนไม่เห็นมีคนเลย
นึกว่ามันแบบเห็นเป็นแมวเป็นหมาเป็นอะไรอย่างนี้
มันบอกว่าเห็นเป็นคนเดินผ่านไปเลย

ในขณะที่ปาดตามามองเพื่อนชื่อไฟล์
นั่งตัวแข็งแบบแข็งทื้อเลย
แล้วมองตรงกระจกเขาเรียกว่ากระจกหูช้างด้านซ้าย

เราก็นั่งตรงกลางเราก็แบบอยากรู้ว่ามันมองอะไรอย่างนี้

มึงไปจากตรงนี้เถอะรีบไป

ทีนี้พอระหว่างทางที่ขับออกไปเนี่ย
มันก็ยังมืดอยู่เราก็แบบเหมือนความอยากรู้อะ
เราก็หันไปถามไฟล์เมื่อกี้มึงเป็นอะไรเหรอ?

เนี่ยเราก็เคยได้ยินมาบ้างว่าเวลาเจอผีเจออะไรอย่างนี้อย่าทัก
เรารู้แล้วแหละว่าเพื่อนเราต้องเจออะไรแน่
พอพ้นจากรั้วมหาลัยปุ๊บ

ว่าแบบเฮ้ยมึงเจออะไรเหรออะไรอย่างนี้
ไอ้ไฟล์เนี่ยมันบอกว่า

แล้วมีผู้หญิงถูกมัด

ย่อมอันนี้คือฝ้ายที่เห็นนะ
แต่ดรีมเนี่ยคือเห็นคนตัดหน้า

มันอะไรอะมันคือมันเราไม่เข้าใจว่า

ดีมก็บอกว่ามึงจำคดีตอน

ที่มีข่าวว่ามีผู้หญิงคนนึง

เอามามัดไว้ที่ต้นกระถิ่น
เท่านั้นแหละเราแบบขนลุกสู้

ด้วยตัวของพลอยเองพลอยยังไม่เคยได้เจอกับตัวเองนะคะ
แต่ว่านาทีนั้นเนี่ยมันก็สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง

แล้วเขาเล่าไหมครับว่าคนที่ถูกมัดที่ต้นกระถิ่นหน้าตายังไง?

แต่ว่าจำไม่ได้ว่าท่อนล่างเขาใส่กางเกงยีนหรือเปล่า
แต่จำได้ว่าถูกมัดตาผ้าคาดปากรัดคอ

ข้อมูลนี้คุณไฟล์เขารู้อยู่แล้วป่ะ
หมายถึงว่าคดีนี้เขารู้ข่าวนี้อยู่แล้ว
ไม่ค่ะไฟล์เนี่ยไม่รู้ไอ้คนที่รู้เนี่ยคือดีมเป็นคนที่บอกพลอยว่า
มึงจำคดีนี้ได้หรือเปล่าไฟล์เนี่ยไม่รู้
อันนี้น่ากลัวตรงนี้คุณไฟล์ไม่รู้ข้อมูลนี้มาก่อนไง

หลังจากนั้นก็ไม่ไปส่องผู้ที่นั่นอีก
ไฟล์หลังจากนั้นชีวิตเขาเป็นปกติอยู่ไหมเห็นขนาดนั้น
ของไฟล์เนี่ยยังปกติแต่ไฟล์เนี่ยพยายามที่จะเหมือนจะหาข้อมูล
อยากรู้ว่าแบบคดีนี้ไปถึงไหนถึงไหนถึงไหน
เราก็คอยอัปเดตจากเพื่อนเหมือนกัน
ซึ่งจริงเมื่อไม่กี่ปีก็เพิ่งจะมีการลื้อกันขึ้นมาใหม่
มันยังหาบทสรุปของคดีไม่ได้คือยังหาคนร้ายตัวจริงไม่ได้
คุณแจ๊คคิดดูดิว่ามีคนเออสองคนเห็นสองเหตุการณ์เลยนะ

เฉียดเฉียดเฉียดอยู่ในเหตุการณ์แต่ไม่เห็น เออนะ

คนที่เสียชีวิตด้วยลักษณะ

ว่าโดนฆ่าตายอะไรอย่างเงี้ย เวลาเดิมและทำอยู่งั้นต้องทนทุกข์ทรมานอยู่งั้นแล้วจังหวะที่เพื่อนเขาอะไปจูนติดพอดี เห็นเคยได้ยินมา
แต่เหมือนกับว่าเขาใช้ชีวิตกิจวัตรของเขาอยู่อย่างนั้น
ใช่อะไรอย่างนั้น

คือเรื่องแรกของพลอยก็ขนลุกแล้วอะ

รู้ไหมครับว่าสิ่งที่เราเห็นคือผี

เพราะเหมือนมีอะไรห่างตาผ่านแว๊บอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เงยหน้าไปแล้วก็วิ่งไปบอกคุณแม่คุณแม่อยู่ในครัว
คุณแม่คุณแม่ไม่รู้ใครมาบ้านเรา

ก็บอกว่าเป็นลักษณะผมยาวสวยนะแม่

ก็บอกเขาเดินหายเข้าไปในนี้ก็คือกำแพง
แม่ก็บอกว่าคราวหลังถ้าเห็นเขาแบบนี้อีก
ให้บอกเขาว่าปกปักรักษานะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขอืม

แต่คือหลังจากเหตุการณ์วันนั้นก็เจอเรื่อย

จะเป็นช่วงอายุตอนที่เรียนมหาวิทยาลัย

นี่คือเห็นจนแบบแทบจะอ้วกเลยใช้คำนี้เลย
อย่างตอนที่เหตุการณ์สำคัญสำคัญที่จำจำได้ไม่ลืมเลย
เกิดขึ้นที่หอพักแถวมหาวิทยาลัยชื่อดัง
คือเชอรี่เนี่ยหอพักคือคุณแม่อนุญาตให้อยู่พัก

ซึ่งหอพักหญิงเนี่ยณสมัยนั้นเนี่ยมันแทบจะไม่มีแล้ว

ที่มีประมาณห้าชั้นและไม่มีลิฟต์ขึ้น

ทุกคนมีตังค์ก็ทยอยออกกันไปทยอยออกกันไป
แล้วคือเจ้าของหอพักเนี่ยก็มีการประกาศไว้ก่อนหน้านี้ว่า

เพราะฉะนั้นเด็กทยอยออกกันเยอะมาก

เหลืออยู่ประมาณสองห้อง

หนึ่งในสองห้องคือห้องเชอรี่และอยู่ที่ชั้นห้า
คือก่อนหน้านี้อยู่กับพี่สาวสองคน
แต่พอพี่สาวมีแฟนเขาก็ออกไปอยู่กับแฟน

เราก็บอกคุณแม่ไม่ได้ว่าเราเจอผีเจอผีทุกวันเลย

คือแบบมารูปแบบบางทีก็วิ่งเล่น
ที่เชอรี่รับทราบรับรู้นี่คือรูปรสกลิ่นเสียงมาหมดเลย

วิ่งเล่นตรงไหนหน้าทางเดิน

เวลาที่มาบ่อยที่สุดเลยคือ

แต่คือความเก๋ที่สุดคือ

คือเป็นเด็กประมาณแบบเก้าขวบสิบขวบ

วิ่งไล่กันคนนึงไม่ใส่เสื้ออีกคนนึงใส่เสื้อ

วิ่งทะลุไปเลยแล้วก็ออกระเบียงไปเลย

และสิ่งที่มาเจอบ่อยมากที่สุดคือการเข้าฝัน

อันนี้เป็นบ่อยมากจนจนจนรู้สึกชิน

สวดมนต์ประมาณถึงบทเท่านี้แล้วคุณจะไป
แต่ว่าเวลานึกที่แบบว่าจะขาดใจตาย
มันจะรู้สึกเหมือนแบบมัน หายใจไม่ ออกจะเฮือกสุดท้ายอะเฮือก สุดท้ายอะไรเงี้ยเหรอ
หน้าพ่อหน้าแม่หนูจะลอยมาทุกครั้งเลย
แล้วมันจะแบบ ขึ้นมาได้อย่างนี้
เหมือนทะลึ่งพลวดออกมา ใช่เหมือนทะลึ่งแบบพลวดออกมาเลย

แต่คือพอหลังๆมานางเริ่มเลเวลพัฒนาขึ้น

มาเป็นเสียงบ้างเป็นกลิ่นดอกไม้ดอกมาลัยอะไรอย่างนี้

เข้าฝันเขาจะเป็นเงาดำ
เวลามาในฝันจะเป็นเงาไม่มีหน้าเลยค่ะ
ถ้าเป็นเงาผู้ชายก็คือเป็นสีดำ

เรารู้ว่าคนนี้เป็นผู้ชายแต่ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวนะที่กำลังเล่านี่คือในที่เดียวกันป่ะ

ใน ห้อง ใช่ไหมห้อง นี้แหละค่ะ ใช่ค่ะ จากเด็กแล้ว นะมี ผู้ผู้ชายอีกเหรอ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้มีแค่สองตัว
คือนอกจากในความฝันแล้วหนูเห็นกับตาคาโทรศัพท์ด้วย

นอนไม่หลับแล้วทุกคืนต้องคุยกับแฟนหรือคุยกับเพื่อนหรืออะไรก็ได้ให้

แล้วทุกคนจะรู้ว่าเรามีเซนต์อะไรประมาณนี้

แล้วมันมีวิชาหนึ่งค่ะมันมีวิชาเรียนหนึ่ง
ถ้าจำไม่ผิดคือวิชา อารยธรรมไทย
แล้วตอนเช้าเนี่ยมันต้องไปตักบาท

หนูคุยโทรศัพท์อะสมมุติคุยกับพี่แจ๊ค
ต้องบอกว่าฮัลโหลพี่แจ๊คเออเนี่ยง่วงมากเลยนะ

ตอนเช้าต้องรีบตื่นด้วยโทรปลุกด้วยนะ

หนูนอนคุยโทรศัพท์นี้ปุ๊บตักบาทด้วยนะ

เหมือนเขาแบบพยายามปรากฏกลายให้เราเห็น

แล้วหนูก็อยู่อย่างนี้พี่อย่าเพิ่งวางนะ

แล้วหนูก็พูดว่าเดี๋ยวทำบุญให้เดี๋ยวทำบุญให้แป๊บนึง

อันนี้ที่คาตาและคาสายโทรศัพท์
อันนี้คือพีคแต่ยังมีพีคกว่านั้นอีก
วันนั้นมีงานในมหาวิทยาลัย
แล้วมหาวิทยาลัยเนี่ยเขามีซุ้มดูดวง
ซึ่งก็เปิดให้คนนอกมาจัดอีเวนต์มีบูธต่าง
แล้วเชอรี่เนี่ยเดินผ่านกับเพื่อนจริงชอบดูดวงนะคะ
แต่ว่าในช่วงนั้นเรารู้สึกว่าจิตเราตก
เราจะไม่แบบยุ่งเหยิงกับอะไรพวกนี้

หมอดูเรียกหนูหนูมีคนตามอะ
หนูก็เลยหันไปแบบจิตนิ่งมากบอกเขาว่า

เขาก็บอกว่าดูให้ฟรีนั่งเถอะเขาให้บอก

คืออาจจะมีคนบางคนที่ให้เขามาสื่อกับเราว่า

หนูก็โอเคนั่งลงปุ๊บเขาก็ถามหนูว่า

ถ้ามึงไม่เกิดวันครูนะมึงบ้าไปแล้วเนี่ย

ดวงจะแข็งหน่อยอันนี้ตามความเชื่อ

เป็นคนที่เปิดรับอะไรพวกนี้ได้ง่าย
แต่ว่าดวงจะแข็งหน่อยแต่จะไม่แข็งสู้วันเสาร์

เฮ้ยเขาไม่ใช่หมอดูแบบว่าหลอกเอาเงินว่ะ
เพราะหนูไม่ได้พูดกับเขาสักคำเลยว่า

หนูก็เลยแบบบอกว่า

หนูก็เลยถามว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
เพราะที่เราเห็นเราเห็นเป็นผู้ชาย

ถ้าเป็นหมอดูส่วนมากจะทักเป็นผู้หญิง

เขาอยู่ข้างหลังมือ เหมือนตามติดอะ แล้วหนูก็เลยถามเขาต่อว่าเขาจะมาทำอะไรหนูหรือเปล่า เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรหนูหรือเปล่า
อื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
เขาโกรธหรือเปล่า เขาก็บอกว่าคนที่ตามเนี่ย ไม่ใช่คนที่เองเห็นที่ห้อง ดีใจอ้าวมีอีกเหรอ มีอีก เหรอ ก็คือคนที่ตามเนี่ยคือเป็นเทพ เขาบอกว่าคนนี้เป็นเทพ เป็นเทพมาคอย ตาม หนู รู้สึกเหมือนอย่างนี้เลยแบบโอ้ใจชื้นหน่อย บอกเป็น เทพมาคอา ฮะ มีอีกเว้ย แล้วมาจากไหนอะ อืม อ๋ออุ๊ยใจชื้นหน่อยใจชื้น หน่อย เออ ๆ เออๆ ๆ อยตามแต่เองกลับห้องเมื่อไหร่อีกคนตามเองอยู่

ใช่หนูก็เลยถามว่าแล้วทำไมพวกผีอะไรเนี่ยเขาตามหนูมาได้
เขาก็พูดกับหนูว่าห้องที่มึงอยู่มึงอยู่ไปได้ยังไงสารพระภูมิก็ไม่มี
หนูก็เลยมานึกหอพักหนูมีสารพระภูมิตรงไหนวะ
เข้าหน้าประตูไม่มีไม่มีไม่มีไม่มีทั้งตึกเลยใช่ไหมทั้งตึกไม่มีสารพระภูมิ
เพราะกำลังจะรีโนเวทถูกป่ะ ใช่แล้วคือแต่เดิมเขาอาจจะไม่มีอยู่แล้ว
คือคือหอหอพักหญิงเนี้ยค่ะในในโซนหอพักเนี่ยคือไม่มีสารพระภูมิ ครับ
แต่กระเทิบไปด้านหลังหอพักเนี่ยจะเป็นบ้านของเจ้าของเจ้าของหอพัก
เขาจะมีสารพระภูมิอยู่ในรั้วบ้านเขาแต่ณรั้วที่เป็นของหอพักเนี่ยไม่มี
ซึ่งทีนี้เขาก็เลยบอกว่ามันเปิดให้ใครก็ได้เข้าไปหมดเลย
แล้วห้องมึงอะมีต้นไม้ใหญ่อยู่หลังห้อง ไปอีกหนูก็เลยแบบ ถูกหมด
โอเคหนูนั่งเลยพูดเลยค่ะพูดมาเลยเขาก็เลยบอกว่าที่มึงเห็นเห็นเนี่ย
มึงเห็นจริงนะ ระวังปากระวังคำหน่อย เวลาไปไหนมาไหนอะ บางทีเราไม่รู้ตัว
หนูพูดเล่นกับเพื่อนสมมุติเดินกับพลอยเดินกับเพื่อนอย่างเงี้ย
มึงอย่างนู้นอย่างนี้พูดแซวกันเล่น เออเล่นหยาบคาย หยาบคาย
เขาบอกว่าผ่านต้นไม้ใหญ่เนี่ยปากดีไม่ได้เลย
มีเทวารักษ์อยู่ ใช่บางทีเราอะไม่ได้ด่าเขานะไม่ได้ไปลบหลู่เขา
แต่เขาไม่ชอบเขาได้ยินแล้วเขาไม่ชอบเขามาให้เห็นเขามาเตือนเขามาแบบอะไรอย่างนี้
แล้วก็รวมไปถึงไม่ใช่แค่เทพนะที่มาเนี่ยพวกที่สัมภเวสีที่อยู่ตรงนั้น
ที่คอยมากินของเส้นไหว้ตามต้นไม้เขาตามเรามาเพราะเราปากแบบคือพูดหยาบคาย
เขาก็ตามเรามาอย่างที่เขาบอกกันว่าอย่าชวนเพื่อนไปไหน
อย่างเช่นแบบว่ามาสถานที่หนึ่งเนี้ยจะกลับแล้วเฮ้ยมึงกลับบ้านกัน
อย่าเรียกรวม อ่า ให้เรียกชื่อให้เรียกชื่อ เฮ้ยกลับบ้าน เรียกเลย
พอเรียกรวมอย่างนี้เขาตามเรามาโดยที่เราไม่รู้ตัว
มาเป็นกองทัพเลยนะ ยังไม่จบกับกองทัพผีเนี่ย
ครั้งครั้งที่ก่อนที่จะพีคที่หนูแบบไม่ไหวก่อนจะไปหาพระแล้วนะคะ
หนูเจอคือนอนอย่างเงี้ยวันนั้นตอนกลางวันค่ะบ่ายสอง
เรียนมหาลัยเนี่ยมันจะมีช่วงเบรก เราก็กลับมานอนห้อง
ไม่ได้นอนดูทีวีรอเวลาไปเรียนวิชาต่อไป
นอนปุ๊บมาแล้วชามันจะชาก่อน
ไม่หลับใช่ไหม ไม่หลับค่ะไม่หลับชาเล่นโทรศัพท์ชา
สักพักหนึ่งเรานึกในใจมาอีกแล้ว
แบบเดิมด้วยความเคยชินเราก็รู้สึกว่าโอเคผีอำ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเขาก็ออกเดี๋ยวเราสวดมนต์เดี๋ยวเขาก็ไป
แต่ปรากฏว่าคราวนี้ค่ะหนูสวดจนรู้สึกเฮือกสุดท้ายแล้วอะ

แล้วคือหน้าคุณพ่อคุณแม่ลอยมาแล้ว

ทุกครั้งที่บอกคือวินาทีสุดท้ายที่จะพลวดออกมาได้คือเห็นหน้าพ่อกับแม่
แต่เนี่ยเห็นหน้าพ่อกับแม่แล้วเขายังไม่ไป
คือใจจะขาดแล้วค่ะแล้วภาพที่หนูเห็นก็คือ
หนูค่อยเห็นภาพคนนะคะชัดขึ้นชัดขึ้น

แล้วคือสภาพที่เห็นคือหน้าเละข้างหนึ่ง
แล้วคือแต่งตัวเหมือนคนเก็บของเก่าอะค่ะ

ถ้าบุญหนูยังมีเหลือ

เพราะเหมือนมันเฮือกสุดท้ายหนูหายใจไม่ออกแล้วอะ

ไปทำบุญช่วงนั้นใกล้ปีใหม่พอดี

สิบสอง เด็กเป็นเด็กผู้หญิง
แล้วเด็กก็มีเด็กผู้ชายอีกคนด้วยมาด้วย

แต่ผู้ชายเนี่ยมีคนทักมาแล้ว

คือพอมาคิดดู

แม่เคยลูกหลุดอะ

แม่เคยเจอคนทักก่อนหน้านี้
ซึ่งถ้าณตอนนั้นคือ

แต่เหมือนเขารู้ว่าเราสื่อสารรับรู้ได้
แต่ในณจุดนั้นที่เขามา
เขาอาจจะไม่รู้จะแสดงออกยังไงว่า

มี มีอุปกรณ์คือเป็นเป็นหม้อดินนะคะ

แล้วเขาก็สวดแล้วก็บอกให้เอาไปลอยน้ำ

หลังจากเหตุการณ์วันนั้นหลวงพ่อให้น้ำมนต์มาหนึ่งขวด ครับ
แล้วก็บอกว่ามึงกลับไปที่ห้องที่มึงอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วมึงเอาต้นไม้ให้ต้นไม้มาด้วย

แล้วเอาน้ำมนต์เนี่ยพรมให้รอบห้อง
แล้วให้มึงพูดว่ากูไม่ให้อยู่แล้วนะ

เหมือนแสดงความเป็นเจ้าของใช่ไหม สำหรับห้องนั้น ใช่

คือใจตอนนั้นอยากออกจากหอใจจะขาดใจจะขาด ทำไมไม่ออก แต่ข้อมันจะมีข้อจำกัด ใช่คุณแม่
แม่ก็คิดว่าเออเราคิดไปเองอะไรไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อะ
ตามเลยวางต้นไม้ปุ๊บสวดมนต์

คือหนูจะอยู่ความเงียบไม่ได้เลยเปิดทีวีไว้
หนูก็สวดสวดปุ๊บหนูก็สาดน้ำมนต์
ตอนที่บอกว่ากูไม่ให้อยู่แล้วนะ

ทีวีเป็นคลื่นน้ำ

กูไม่ให้อยู่แล้วนะ

มึงต้องทำเป็นไม่เห็นและมึงก็ไม่กลัวมึงอยู่เฉย
ถ้าเกิดอะไรขึ้นให้อยู่เฉยที่สุด
หนูกลัวมากเลยค่ะตอนนั้นใจคืออยากจะวิ่งออกจากห้องมาก
แต่น้ำมนต์ยังไม่หมดขวดเพราะเขาบอกว่าให้พรมให้หมดขวด โอ้โหใจ
หนูก็มานั่งหยิบรีโมททีวีอะมึงขึ้นใช่ไหม มึงขึ้น ยัง

อยู่อะไรกับเขานะเราทำให้ทุกอย่างเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เจอ
ครับ หายไปเลยช่วงหนึ่ง เดี๋ยวนะเรามาเรามา ครับ ขมวดเรื่องนี้
สรุปเรื่องนี้กันก่อนเมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องของผีหรือว่าวิญญาณ
บางทีเขามาปรากฏตัวให้เราเห็นโดยที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขามาหลอกเนี่ย
ผมว่าเขาพยายามที่จะมาสื่อเขามาถึงจุดตรงที่ไปถึงพระตรงนั้นได้ผมว่าน่ะคือจุดมุ่งหมายของเขา
เพื่อที่จะให้คุณเชอรี่ไปหาไปเจออะไรบางสิ่งบางอย่าง
เพื่อที่จะปลดปล่อยเขาออกมาจากวังวนตรงนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนั้นผมถามหน่อย
หอพักที่อยู่ใกล้วัดป่ะ

แถวนั้นจะมีวัดอยู่ อยู่ในอาณาบริเวณอ๋อ ออกจากซอยแล้วก็เลี้ยวขวา
เพราะเมื่อกี้ผมฟังโปรไฟล์ของตึกนี้คร่าว
เหมือนกับว่าพอมีคนย้ายออก

เคหสถานบ้านตึก
ถ้าสมมุติว่าไม่มีคนอยู่นาน
ไม่มีกลิ่นอายของความเป็นมนุษย์อยู่
มันคล้ายกับสารร้างที่ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งเหล่านี้เขาจะเข้าไปอยู่
บังเอิญที่นั่นมันมีอยู่สองห้อง
อีกคนนึงห้องนึงอาจจะจูนไม่ติดไม่มีเซนต์
แต่คุณเชอรี่ดันจูนเขาติดไง

เพราะฉะนั้นในตึกห้าชั้นนี้มีแค่สองห้อง
ที่เหลือก็เป็นกองทัพสัมภเวสี
ซึ่งดีที่เจอแค่นั้นไง
ดีที่เจอแค่นั้นอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นความเชื่อก่อน

สมมุติว่าเป็นที่ของอีกศาสนาหนึ่ง
ห้ามตั้งศาลอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
เออเรื่องเชอรี่ทำให้เราอึดอัด
น่ากลัวว่ะ คือ หายใจไม่ออกนะเออ แล้วแบบซ้อนเจอซ้อนเจอซ้อนเจอซ้อนไม่ใช่แค่ตัวเดียวมาทั้งกองทัพคุณแจ๊ค
ต้องถามเขาว่าเขาผ่านช่วงชีวิตนั้นมาได้ยังไงไง

แล้วตอนนี้ยังยัง เห็นอยู่ใช่ไหม? เห็นอยู่

แล้วก็จะมีอาการแบบอึดอัดหายใจไม่ออก
เวลาไปในสถานที่ที่เหมือนมันมีอะไรที่เรามองไม่เห็น
คือบางสถานที่ค่ะเขาจะอาจจะไม่มีพลังมากพอที่จะออกมาให้เราเห็น
แต่เขาจะทำให้เราแน่นหน้าอก

แต่ส่วนใหญ่ที่ได้กลิ่นเนี่ยจะไม่ค่อยกลิ่นเหม็นนะคะกลิ่นหอม
เรื่องของเซนต์อะไรพวกนี้คือเท่าที่เคยฟังมาจากทั้งทางพระทางผู้ใหญ่นะครับ
เขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันมาเอง
แล้วถึงช่วงอายุไขหนึ่งมันจะหายไปเอง

มันกำหนดไม่ได้ไงว่าจะต้องถูกกำหนดว่าให้หายไปเมื่อไหร่
แต่วันหนึ่งไอ้เซนต์เหล่านี้ไอ้คลื่นเหล่านี้เดี๋ยวมันจะจางหายไปเอง

ไม่รู้ว่าจะเห็นอะไรเมื่อไหร่เพราะเขาเจอบ่อย
เออนะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ

คุณผู้ชมครับยังไงก็ฝากรายการนี้ไว้ด้วยนะครับ

ฝันดีครับผมฝันดีผีไม่หลอกครับ